กรมควบคุมโรคออกมาเตือนเด็กเล็กนะครับให้ระวังป่วยเป็นโรคปอดบวมและก็โรคไข้หวัดใหญ่
โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้เพราะว่าครึ่งปีแรกมีเด็กเล็กป่วยรวมกว่า สี่หมื่น คนแล้วครับ
นายแพทย์อำนวยการจีนะอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า
ในช่วงของฤดูฝนจะมีการระบาดของเชื้อโรค

ก่อให้เกิดโรคติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจหลายชนิดนะครับ
ทำให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาทั้งเด็กและผู้ใหญ่
โดยเฉพาะเด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี
ที่ควรจะเฝ้าระวังก็คือโรคปอดบวม

ข้อมูลจากสำนักระบาดวิทยาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
พบว่าผู้ป่วยโรคปอดบวมทั่วประเทศกว่า หนึ่งแสนห้าพัน คน
และเสียชีวิตไป สองร้อยหก คน
ส่วนโรคไข้หวัดใหญ่พบว่ามีผู้ป่วยกว่า ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย คน เสียชีวิต สี่ คน
เฉพาะในกลุ่มเด็กเล็กนั้นอายุต่ำกว่า ห้า ปีพบว่าเป็นโรคปอดบวม สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปด คน
โรคไข้หวัดใหญ่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนครับ
มักเป็นอาการแทรกซ้อนจากไข้หวัด

ในเด็กจะพบบ่อยในกลุ่มของเด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีนะครับ
น้ำหนักตัวน้อยเด็กขาดสารอาหารอาการของปอดบวมในเด็กนั้นจะมีไข้สูง
ไอมากไอแห้งหรือไอแบบมีเสมหะ
หากหายใจเร็วจนชายโครงอาจจะบุ๋มลงไปได้
หอบเหนื่อยกรณีที่มีเชื้อรุนแรงหรือว่าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ครับ
สำหรับโรคไข้หวัดใหญ่นั้นเกิดจากการติดต่อจากการไอจามรถกัน
อาการจะเริ่มด้วยมีไข้สูงตัวร้อนมีอาการหนาว ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ
แต่ว่าบางรายนั้นจะมีภาวะแทรกซ้อนทำให้เกิดอาการที่รุนแรง
เช่นปวดบวมสมองอักเสบกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบตับอักเสบหายใจเร็ว
มีการเหนื่อยหอบหายใจลำบากนะครับซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้เช่นกัน
ทั้งนี้ประชาชนสามารถรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้ฟรี
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐทุกแห่งครับ